มาต่อกันที่ข่าวคนใจร้ายทำร้ายสุนัขเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรัมย์
มีหมาตัวหนึ่งนะคะออกลูกมาสี่ตัว
มีคนร้ายค่ะมาเอาลูกมันไปหนึ่งตัวและตัดหัวทิ้งไปเลยอะ
ทำทำไมคะเนี่ย เออ เออทำทำไม
ทิ้งไว้แต่ตัวแล้วเอาหัวมันไปนะคะ ภาพขวานี่คือก่อน
คือตอนที่เขาถ่ายเอาไว้ตอนที่มันยังมีชีวิตอยู่นะ ใช่ใช่ใช่
เจ้าตัวนี้แหละนะคะที่ถูกตัดหัวนะคะแล้วมันเป็นหมาน้อยไงคุณ
หนึ่งเดือนเท่านั้นเองเนี่ยนะคะส่วนแม่ของมันเนี่ยชื่อว่าเจ้าเก๊กหวยนะคะ
คนที่เลี้ยงไว้ชื่อว่านางสาวพฤกษาปะรำบ้านอยู่ที่ละหารทรายบุรีรำค่ะ
เลี้ยงเจ้าเก๊กหวยหมายถึงตัวแม่ก่อนนะเลี้ยงมาห้าหกปีแล้ว
แล้วตกลูกมาหนึ่งครอกล่าสุดมีสี่ตัวด้วยกัน
เช้าวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะเธอไปเจอว่าลูกสุนัขหนึ่งตัวถูกคนร้าย
ฆ่าตัดหัวทิ้งไว้แต่ตัวขณะที่เจ้าแม่เก๊กฮวยกับลูกอีกสามตัวที่เหลืออยู่
กองกันอยู่ที่มุมบ้านมีอาการหวาดกลัว
เวลาใครเข้าไปใกล้ก็สั่นหวาดกลัวไปหมดเลย
เรื่องต้นคาดว่านะเจ้าของคาดว่าคนร้ายคงโกรธแค้น
ที่ถูกแม่สุนัขเห่าขณะที่เดินผ่านเพราะช่วงนี้เป็นแม่ลูกอ่อนนะเนาะห่วงลูกอะเนาะ
ก็เลยฉวยโอกาสคืนฝนตกก่อเหตุตัดหัวลูกสุนัขหนึ่งตัว
แล้วเอาหัวลูกสุนัขไปด้วย
ด้านชาวบ้านพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคนร้ายโหดเยี่ยมมาก

มีคนรับไปเลี้ยงดูแล้วเนี่ยเก๊กฮวย

อีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะเจ้าน้ำตาลค่ะ
ที่จังหวัดอุดรธานีนะคะเป็นสุนัขพันธ์ไทยเพศเมียอายุหนึ่งปี
คนใจร้ายอีกแล้ว ฟันปากมันแบบนี้เป็นแผลเย็บเก้าเข็มแล้วเขาบอกแผลเวอะหวะเลยนะคะ
คนที่โพสต์เรื่องเจ้าน้ำตาลชื่อว่านางพัชรีฤทธิ์สอนเป็นพยาบาลวิชาชีพโรงพยาบาลบ้านผือค่ะ
ข้อความที่เธอโพสต์ไว้นะคะบอกว่าเป็นทั้งพยาบาลเป็นทั้งสัตวแพทย์เย็บแผลสุนัข
ขอร้องเถอะนะคะน้องน้ำตาลแค่เห่าอย่าทำร้ายหนูเลย
ถ้าคนที่โดนทำโดนบ้างจะเจ็บไหมหมามันก็เจ็บทรมานเหมือนคนนี่แหละ
ถ้าอุบัติเหตุจะไม่เสียใจแต่นี่การกระทำคนใจบาป
ว่าจะไม่โพสต์แล้วนะเครียดแหงเครียดแหงแปลว่าโกรธมากนะคะ
พัชรีเล่าว่าขณะที่ตัวเธอทำธุระอยู่ในบ้าน
ได้ยินเสียงเจ้าน้ำตาเนี่ยเห่า เห่าด้วยแล้วก็ร้องเสียงเอ็งเอ็งเอ็ง
ลับกันไปแบบนี้คล้ายถูกทำร้ายก็วิ่งออกมาเลยค่ะออกไปดู
เอ้าน้ำตาลถูกฟันที่ปากเป็นแผลเวอะหวะแล้วเธอโกรธมากเลยค่ะ
วิ่งออกไปดูหน้าบ้านใครทำเอาไม่เจอแล้วน่าจะหนีไปแล้วเนี่ย
แล้วเนี่ยนะไปแจ้งความไว้เลยค่ะที่สพบ้านผือ
ให้ติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
มีความผิดนะคะ ใจร้ายมาก ใจร้ายจังเลย